ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นต้องการจะรู้ถึงวิธีการ
ทำให้คนรู้จักสินค้าของเรารู้จักว่าเราขายอะไรมากยิ่งขึ้น
แล้วคิดราคาโฆษณาตามกำลังทรัพย์ ตามเงินที่มีตามฐานะที่มีอยู่นั่นเองนะครับ
ซึ่งตัวเลขนี้จะทำให้คนสามารถเข้าถึงสินค้าของเรา
เพจของเราได้ประมาณสัก เจ็ดร้อย กว่าคน ถึงประมาณสักเกือบเกือบ สองพัน คนด้วยกัน
ที่สำคัญคือสามารถจะล็อกได้เลยนะครับว่ากลุ่มคนที่เราต้องการให้เขาเห็นเนี่ย
เป็นกลุ่มคนประเภทไหนอายุเท่าไหร่การศึกษาแบบไหนอยู่ที่ไหน
ใช้โทรศัพท์อะไรได้หมดเลยคือเลือกได้
แล้วก็ต้องการให้มีคนเห็นโฆษณานี้ประมาณ หนึ่งแสนคน
จะใช้งบประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้น
และเราสามารถจะเลือกประเภทการโฆษณาได้หลายรูปแบบนะครับ
รวมทั้งสร้างการรับรู้ถึงแบรนด์สินค้า
แล้วก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนแฟน เพิ่มยอดไลค์

นี่คือสิ่งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมลองดูกันครับ
เพราะถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีสินค้าในใจ

นี่แหละครับคือช่องทางแล้วก็เรทราคาที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนั้น
ลองไปชั่งตวงวัดดูว่าไหวไหมที่จะจ่ายราคาประมาณนี้นะครับ